จากพายุฤดูร้อนนะคะมาดูกันต่อค่ะ

ไฟไหม้เนี่ยนะคะไหม้กองใบอ้อย

กองพนนเทินเทิกเลยแล้วไฟไหม้แบบนี้
คุณก็พื้นที่ตรงนั้นมันสี่สิบไร่
เพราะฉะนั้นกองใบอ้อยเนี่ยมันก็ต้องเยอะมากเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้ที่คุณผู้ชมเห็นเหมือนกับเป็นภาพกลางคืนใช่ไหม

จริงแล้วมันเกิดช่วงบ่ายเมื่อวานนะ

ยันประมาณสักห้าทุ่มเที่ยงคืน
โอ้โหเพิ่งจะดับกันได้เพิ่งจะควบคุมกันได้ ใช้คำว่าควบคุมค่ะ

คือเพลิงมันพร้อมมันมีความร้อนอยู่ไง
มันพร้อมที่จะปะทุขึ้นได้ตลอดเวลาเลยนะ
นี่จุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะอยู่ข้างโรงงานน้ำตาลชื่อดัง

แล้วกองใบอ้อยที่แบบโอ้โหเยอะมากขนาดนี้เนี่ย

เขามีนโยบายไงรณรงค์ตัดอ้อยสด
ทีนี้พอตัดอ้อยสดมาก็จะมีใบอ้อยเหล่านี้ค่ะ
รอเอาไปทำเป็นเชื้อเพลิงในโรงงานไฟฟ้า
แล้วพื้นที่ตรงนี้มันกว้างมาก สี่สิบ ไร่
เขาก็เอาใบอ้อยที่ตัดมาเนี่ยมากองอยู่แบบนี้

ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปควบคุมสถานการณ์
แต่ว่าใบอ้อยตรงนี้ค่ะอย่างที่บอกว่าพอเป็นเชื้อเพลิงด้วย

ไฟมันก็ลุกไหม้ขยายวงกว้างอย่างเร็วเลยนะคะ
นี่เจ้าหน้าที่เขาต้องเอาที่ฉีดน้ำเอา รถดับเพลิงมาฉีดน้ำนะ ครับเอ
ต้องควบคุมไว้แล้วก็คือต้องฉีดเลี้ยงไว้คุณ
ใช่ค่ะถามทางผู้ว่าหน่อยค่ะ
ผู้ว่าสุพรรณบุรีนะคะผู้ว่าณัฐพัฒน์สุวรรณประทีป
ก็ลงพื้นที่ไปตามสถานการณ์ตั้งแต่กลางดึกที่ผ่านมา

พื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่เก็บกองใบอ้อย
ถูกเผาเสียหายประมาณยี่สิบแปดไร่
แล้วก็รู้แหละว่าเจ้าหน้าที่ต้องสามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้
แต่มันก็มีปัญหาที่มันเกิดตามมาไง
ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งดำเนินการแก้ไขอยู่ด้วยนะคะครับ
ตอนนี้ควบคุมเพลิงในวงจำกัดแล้วครับ
แล้วก็ต้องเฝ้าระวังอยู่ตอนนี้เฝ้าระวัง
เราฉีดน้ำตลอดครับถ้าคิดว่า

ที่ได้คุยกันกับที่ประชุมทุกภาคส่วนนะครับ
ที่ศูนย์บัญชาการเมื่อสักครู่นี้

แล้วก็เมื่อเช้านะนักข่าวก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ก็จริง
แต่ตอนนี้ก็ยังมีกลุ่มควันลอยอยู่นะคะ

ใต้กองใบอ้อยแห้งที่มันโดนเผาเนี่ยนะ
ยังมีบางส่วนไงที่ไฟยังไม่ไหม้
ก็เลยไม่รู้ว่าความร้อนต่างมันจะระอุ
ทำให้แบบปะทุขึ้นมาอีกหรือเปล่านะคะ
แล้วนี่เจ้าหน้าที่เขาเตรียมเอารถแบ็คโฮลไปขุดขุดขึ้นมาด้วย
แล้วก็คาดว่าจะมีเพลิงมาลุกไหม้ได้อีกครั้งหนึ่งนะ
แต่ว่าต้องใช้เวลาประมาณสักสามวันถึงจะมั่นใจ
ชัวร์แล้วไม่มีเพลิงลุกไหม้ขึ้นมาอีก
สาเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าคาดว่าน่าจะมาจากสภาพอากาศที่มันร้อน
แล้วเวลาที่แบบใบอ้อยแห้งคุณมันทับถมกัน
ก็จะมีแบบก๊าซเชื้อเพลิงแล้วมันก็ลุกไหม้

เพราะว่าฝุ่นต่างเนี่ยแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะ ละออง ขี้เท่า
ขี้เท่าเนี่ยมันได้รับผลกระทบไปหมดเลย
เศษของใบอ้อยที่มันไหม้ก็ลงไปตามแหล่งน้ำของชาวบ้าน

ทีนี้จังหวัดต้องตรวจสอบนะใบอ้อยกองใหญ่เป็นภูเขาเหล่ากา
เป็นของใครชาวบ้านมาทิ้งหรือว่าจะเป็นของโรงงานกันแน่